ฟังเสียงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกันเลยดีกว่านะคะ
ว่ามองเรื่องนี้อย่างไรหลังจากได้รับหนังสือข้อเรียกร้องจากทางคณะสงฆ์ไปแล้วนะคะ

อะไรที่มันยังไม่ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ก็เดี๋ยว
ท่านนายกก็ต้องดูอะไม่ใช่ว่าก็ อยากจะ เสนอโปรดเกล้าไปก็โปรดเกล้าไปนะครับ
ก็ต้องดูนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อกฎเกณฑ์นะครับ
มีระเบียบมีอะไรอยู่แล้วนะครับว่าทางมหาเถระสมาคมนั่นยื่นหนังสือมา
ทางท่านนายกก็ต้องกันกรองแล้วก็ก่อนที่จะกราบบังคมทูล
ถ้ามันยังมีความขัดแย้งก็ต้องอยู่เฉยๆถ้ายังขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้ก็
ว่าใครก็ไม่กล้า ขึ้นนำความกราบบังคมทูลนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องคิดว่า ต้องคิดว่าต้องต้องสงบนะครับทุกอย่าง
ถ้าสงบแล้วก็ทุกอย่างก็จะเดินไปตามกติกา นะครับ
ไม่ไม่มีไม่มี ไม่ได้ผูกมัดไม่ได้ผูกมัดอะไรนะครับ
ไม่ต้องเจรจาเจรจายังไงอะไม่ต้อง
เดี๋ยวก็จบใจเย็นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ข้อเรียกร้อง ห้า ข้อจากพระเมธีธรรมาจารย์ในฐานะเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
และเครือข่ายคณะสงฆ์องค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ทั่วประเทศที่เขาไปชุมนุมกันที่พุทธมณฑล

พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าถ้าปัญหามันยังไม่จบก็ยังคงไม่มีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชหรอกนะคะ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
ไม่เห็นด้วยเลยกับข้อเสนอของกลุ่มพระสงฆ์ที่ห้ามหน่วยงานราชการเข้ามาก้าวก่ายเรื่องของสงฆ์
ฟังเสียงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะ
หน้าที่ของเขา ไม่ว่าสงฆ์ไม่ว่าฆราวาสใดก็ตาม ก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันทั้งหมด ไม่จะห้ามไม่ให้ กระทรวงยุติธรรมดีอะไรมาไม่ทำงานไม่ได้
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าตรวจสอบแล้วนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นอยู่ในภาพก็เป็นพื้นที่ที่
พุทธมณฑลที่มีการชุมนุมของคณะพระสงฆ์แล้วก็มีทหาร
เข้าไปควบคุมสถานการณ์แล้วก็มีภาพเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าได้มีการตรวจสอบแล้ว
แล้วก็เชิญพระเมธีธรรมาจารย์ซึ่งเป็นแก่นำในการรวมตัวกัน
เข้ามาหารือพูดคุยกันนะคะ
ก็หลังจากนี้ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาบานปลายขัดแย้งแบบนี้อีก
ซึ่งก็มีเสียงที่ออกมาวิจารณ์ภาพเหตุการณ์ประทะกันที่เกิดขึ้น
มุมหนึ่งก็บอกว่าเป็นกิจของสงฆ์หรือไม่
พระสงฆ์ออกมากระทำในลักษณะแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่า
อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าก็เพราะทหารนี่แหละมายั่วยุก่อน
มาต่อว่าพระสงฆ์ในลักษณะที่ว่าได้เงินกันมาเท่าไหร่ล่ะ
ออกมาชุมนุมแบบนี้ใครจ้างให้มาล่ะ
พระสงฆ์ก็เลยโมโหโกรธ ก็เลยมีภาพแบบนี้ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ค่ะที่ดันทหารออกไปในลักษณะแบบ กันแล้วก็มี
มีมีภาพของอารมณ์เกิดขึ้น ค่ะ
สองภาพนี้เป็นภาพที่คนวิจารณ์ว่าเหมาะหรือเปล่า
หนึ่งก็คือภาพการที่จะล้มรถฮัมวี่รถของทหาร
อีกภาพหนึ่งก็คือเข้าไปผลักไปดัน
บ้างก็บอกว่าในลักษณะของการจับคอ ทหารด้วย ล็อกคอ